คุณผู้ชมมีผู้ชายอายุสามสิบสามคนหนึ่งที่ฉะเชิงเซา
เขาชอบแกล้งเพื่อนแกล้งคนในพื้นที่แกล้งชาวบ้านอะไรอย่างนี้
แกล้งจมน้ำแกล้งเล่นน้ำทำเป็นจมน้ำแกล้งเล่น
ชาวบ้านก็ไม่เชื่อแล้วเหมือนเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
คราวนี้จมจริง ตายจริง เมาแล้วจมน้ำเสียชีวิตค่ะ
นี่คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะนำร่างของนายจักรีโสภาพานอายุ
ขึ้นมาจากคลองใหม่ในซอยสันติศุกร์ค่ะที่บางปะกงฉะเชิงเศร้า
ดำน้ำค้นหากันอยู่ครึ่งชั่วโมงแม่ก็ร้องไห้แทบขาดใจนะคะ
คือร้องจนไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวได้เลย

ตกใจมากเจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบางประกง
น้าสาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสาวสุภาลักษณ์
บอกว่าปกติแล้วตัวนายจักรีทำงานอยู่ร้านปะยาง
ดื่มเหล้าทุกวัน ทุกวันจริง ครับ
พอเมาแล้วชอบลงไปเล่นน้ำในคลองแล้วชอบแกล้งทำท่าจมน้ำ
คือทุกคนจะคุ้นชินมากกับการแกล้งจมน้ำของเขาอะ
ตอนเกิดเหตุนะคะลูกชายอายุสิบสองเห็นก็คิดว่าเขาแกล้งพี่อุ๋ย
คิดว่าไม่มีอะไรหรอกก็เขาแกล้งแบบนี้ตลอดเลย

สิบสองลูกของใช่ใช่เห็นว่าเขาแกล้งอะ
ไปสักพักหนึ่งอ้าวมันเงียบหายไปใต้น้ำเลยอะค่ะ
โผล่ขึ้นมาจากน้ำเลยก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบ
คุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปนะคะทีมข่าวของเราอะนะคะ
ไปคุยกับเจ้าของร้านปะยางที่เป็นนายจ้างของผู้เสียชีวิต
นายธินนิกรอายุสี่สิบเขาก็บอกว่าคลองนี้กว้างมาก
ลึกสองเมตรกว่า ตอนก่อนเกิดเหตุสักหกโมงเย็น
จักรีดื่มเหล้าอยู่หลังร้านแล้วก็ลงไปเล่นน้ำในคลองเหมือนทุกวัน
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะภาพนี้
คือในจ้างเขายังกึ่งแซวกึ่งดุไปเลยว่าเอาไปเล่นน้ำทำไมอีกเนี่ยเมาขนาดนี้
แต่นายจักรีไม่ฟังก็ลงไปเล่นน้ำลงไปว่ายน้ำ
ในจ้างก็เลยกลับเข้าไปทำงานต่อ
พอทุ่มหนึ่งก็ตะโกนเรียกในจักรีแต่ไม่มีเสียงตอบรับอะไร
เดินออกมาดูเห็นแค่รองเท้าก็ตกใจว่าสงสัยในจักรีคราวนี้จมน้ำจริงซะละมั้ง
ก็เลยประสานญาติให้แจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบค่ะ
มันไม่ฟังผมเอง มันชอบร้านผมอย่างนี้ ครับ ผมก็บอกเวลามันกินเหล้าไม่ไม่อยากให้มันใกล้น้ำหรอกไม่อยากให้มันเล่นเพราะรู้รู้มันอยู่ก็จะจะบอกนะครับเวลาที่เมาแล้วอย่าไปเล่นกับน้ำนะครับเพราะว่ามันอันตรายจริงๆนะครับครับผม ก็บอกไงเวลาเขาเตือนเขา
ก็เหมือนกับลูกน้องผมนี่แหละครับ คนที่อยู่กับนายจักรีเป็นคนสุดท้ายคือนายโยสิตาอายุสิบเก้าเป็นเพื่อนรุ่นน้องค่ะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนายจักรีก็เล่นน้ำอยู่
ทำท่าคว่ำหน้าลอยตัวแล้วก็พลิกหงายลอยตัว

นายโยสิตาบอกว่าก็ตะโกนเรียกนะ
แต่นายจักรีไม่ตอบเขาก็เดินกลับบ้านก็คิดว่าแกล้งจมน้ำ
แกล้งเล่นน้ำลอยน้ำเหมือนทำท่าคนจมน้ำเหมือนเดิม

ก็อะกลับบ้านไปมารู้อีกทีอ้าว
นายจักรีจมน้ำตายคือเขาบอกว่านายจักรีชอบเล่นน้ำ

ก็น่าจะเมาด้วยอะแล้วก็เนี่ยเล่นน้ำแล้วก็จมจริงเลยคราวนี้ ผมเห็นเขามุดมุดโผล่โผล่ตรงเสานะ เออ เห็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขากินเหล้าแล้วใช่ไหม อืมเขากินอยู่กับเราเลย ใช่ครับ ผมไม่ได้กิน กินคนเดียว
ส่วนตัวแล้วแกว่ายน้ำเป็นไหมพี่เขา ว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งแต่ที่มันเขาจะเดินเอาเดินตามขอบ ญาติก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ก็คิดว่าก็คงเป็นเพราะการเมานี่แหละ
แล้วก็ลงไปเล่นน้ำแล้วคราวนี้จมจริงเสียชีวิตจริง
นำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดศรีสะอาดนามนในตำบลนามน

ชาปนกิจวันศุกร์ที่สิบแปดมิถุนายนค่ะ